ฝากฝั่งของพระพุทธอิสระนะคะซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะออกมาคัดค้านนะคะเกี่ยวกับการแต่งตั้งสมเด็จช่วงให้เป็นสังฆราชองค์ใหม่นะคะ
รวมทั้งมีการแจ้งเรื่องเอกสารเท็จด้วยนะคะ
พระพุทธอิสระได้ออกมาแสดงความคิดเห็นหลังจากการแถลงข่าวเกิดขึ้นนะคะ
ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะจากคุณระพีพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากวัดอ้อน้อยค่ะเชิญค่ะ
พระพุทธอิสระระบุนะคะว่าหากสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ไม่ยอมคืนรถหรูให้ตกเป็นของแผ่นดินก็จะเข้าข่ายองค์ประกอบอาบัติปาราชิกแต่หากคืนให้ตกเป็นของแผ่นดินก็จะไม่เข้าข่ายค่ะ
ว่ารถเบนซ์หรูของสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์
หรือสมเด็จช่วงเจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญ

มีความผิดตามพรบศุลกากร

ในการแจ้งความเท็จและใช้เอกสารในการจดประกอบรถว่า

คือในส่วนของข้อกฎหมายที่ชี้ชัดแล้วว่ามีความผิด
ส่วนที่สองคือพระธรรมวินัยที่ต้องดูเจตนาเป็นหลัก

หากไม่คืนก็จะมีองค์ประกอบชัดเจนว่าเข้าข่ายอาบัติปาราชิกค่ะ ถ้าไม่ยอมคืนชิก ชิกได้เลยถ้าเพราะอะไรเพราะรู้อยู่ว่ามันเป็นของผิดกฎหมาย ตอนนี้เขาประกาศแล้วว่าผิดกฎหมาย แล้วถ้ายังรถคันนี้ยังจอดอยู่ในวัด แล้ว ค่ะ
เป็นกรรมสิทธิ์ของสมเด็จช่วงอยู่ ยังไม่มีการสละคืน
เขาเรียกว่าไม่มีการสละคืน องค์ประกอบใช่เลยชัดเจน
ก็คือเข้าข่าย ปาราชิก เข้า ข่ายปาราชิกเลย
แต่ถ้า วันนี้ท่านรู้แล้วว่าผิดกฎหมายอันนี้บอกให้เลยนะ
เผื่อท่านจะไปหาทางรอด คิดว่าท่านก็คงรู้ล่ะ
รีบคืนซะ แต่รีบเอาไปคืนนะคืนก็คือสละ
สละให้กับอะไรมันเป็นของหลวงอะ
เมื่อผิดกฎหมายแล้วมันก็ต้องยึดคืนเข้าสู่หลวงใช่ไหมล่ะ
เมื่อเป็นของหลวงก็ยึดส่งคืนซะ
ก็ถือว่าพฤติกรรมไม่ไม่ส่อเจตนา
เจตนาก็ไม่ส่งผลให้พฤติกรรม เอ่อ ทำให้ความผิดนั้นเป็นที่ประจักษ์
เรียกว่าไม่ครบองค์ประกอบความผิดของพระวินัย
ส่วนการดำเนินการหลังจากนี้นะคะ พระพุทธอิสระระบุว่า
ต้องรอดูท่าทีของสมเด็จช่วงจะทำอย่างไรต่อ
ส่วนประเด็นข้อกฎหมายก็ว่ากันไปตามขั้นตอนต่อไปค่ะ
และนี่ก็เป็นความคิดเห็นของพระพุทธอิสระในฐานะผู้ร้อง
หลังจากที่กรมสอบสวนคดีพิเศษออกมา
สรุปผลการตรวจสอบคดีรถหรูของสมเด็จวัดปากน้ำภาษีเจริญค่ะ
รพิพันธ์เรือนศรีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากวัดอ้อน้อยจังหวัดนครปฐมค่ะ